ดิฉันไม่พูดไม่ได้คุณจะข้ามเรื่องนี้ไปดิฉันไม่ยอม
ดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครนะช่างเป็นคนที่โชคดีทำบุญด้วยอะไรกันเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยโฉมหน้า
ของผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คนแรกเลยครับพาไปเจอกับคุณป้าท่านนี้ ป้าหมุดอนุกูลประชาอายุห้าสิบสองปีอาชีพคือทำนาเป็นชาวยโสธรนะครับ ค่ะ
ก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งประจำงวดที่แล้วนี่แหละครับสดร้อนนี่เลย
ที่เพิ่งผ่านมาไปหาคุณตำรวจไปยังสถานีตำรวจภูทรไทยเจริญไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เป็นหลักฐานก่อนว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งนะดูชมหน้าคนโชคดีแม่แล้วก็มาพร้อมกับหลักฐานด้วย
ใบสิบสองล้าน โอ้โหเธอบอกนะครับว่างวดนี้เนี่ย ตั้งใจเลย โอ้โห
อยากจะได้เลขท้ายสองตัวก็คือหกห้าก็ไปตามหาคนที่เขาเลขขายตามหมู่บ้าน
เมื่อวานนี้สุดท้ายก็ได้มาสมใจอยากแล้วก็พอรู้ว่าตนเองถูกรางวัลที่
ก็โต๊ะโอะโต๊ะใจถึงขั้นเป็นลม เป็นลมเลยเหรอ ขนาดนั้นอะรีบเอายาดงยาดมยัดใส่เข้าจมูกก่อนเลย
อย่าดมอย่าลมอย่ามองเอามามาพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่ากันไปนะครับ
เขาบอกว่าถูกแล้วเนี่ยอย่างแรกที่จะไปทำเลยนะก็คือทำบุญ
อะวันนี้วันพระด้วยไปทำบุญใหญ่กันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ที่เหลือจะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่อไปก็ยินดีด้วยนะครับ
เศรษฐีท่านแรกแหมยินดีไปเลยสิบสองล้าน

สภาพเป็นอย่างนี้อย่าเป็นอะไรไปนะเดี๋ยวไม่ได้มาใช้ตังค์นะ
ครับใจเย็นใจเย็นเนอะแต่ว่ายังมีอีกคนนึงครับ
คุณรัตนากฤษณสุวรรณอายุ หกสิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ที่โคราชครับเธอนั้นเป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณ
แล้วก็ได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาโชว์ให้ดู

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อย
คนนี้ก็รับไปเหมือนกันสองใบสิบสองล้าน
ถามว่าคุณครูครับคุณครูไปเอาลอตเตอรี่มาจากไหนอะครับ
คุณครูครับคุณครูครับ
คุณครูไปซื้อลอตเตอรี่จากที่ไหนครับ
คุณครูนะครับคุณครูคุณครูก็ว่าจะซื้อจากนักเรียนนี่แหละ
เพราะเป็นอดีตนักเรียนลูกศิษย์ที่เคยสอนสั่งกันมา
ทีนี้เนี่ยลูกศิษย์เขานะอดีตลูกศิษย์เนี่ย
เขาถือแผงลอตเตอรี่มามาเจอกับคุณครู
แล้วสิ่งแรกที่อดีตลูกศิษย์พูดกับคุณครูคืออะไรรู้ไหม

หนูเอารางวัลที่หนึ่งมาให้คุณครู

พูดอย่างนี้ ครูจะไม่ซื้อได้ยังไง
แล้วด้วยความที่สนิทกันนะครับคุณครูก็เลยจัดไปสี่ชุด
ชุดละสองใบค่ะตอนแรกก็ตั้งใจซื้อเลขท้ายให้
ตรงกับเลขที่บ้านก็คือ

แต่ว่าลูกศิษย์เขาเลือกให้ด้วยนะ
เขาเลือกเลขท้ายห้าหกหกห้าให้

นี่แหละทีเด็ดทีเด็ดจากลูกศิษย์
โอ้โหคุณครูยังไม่ได้ไปเช็คนะพอรางวัลออกมา
แต่ว่าลูกศิษย์โทรมาบอก
คุณครูครับสมมุตินะครับคุณมุติ
สมมุติว่าครูถูกรางวัลที่หนึ่งคุณครูจะทำยังไงดีครับ
คุณครูก็เลยบอกว่าสมมุติหรือเรื่องจริงกันแน่
เรื่องจริงเรื่องจริงคุณครูถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีนี้โอ้ตกอกตกใจพอกันต้องรีบเอายาดมยัดเข้าจมูกเลยฮะ

เขาบอกว่าก่อนที่เลขรางวัลจะออก
คุณครูได้กลิ่นมะลิได้กลิ่นดอกมะลิโชยมาในบ้าน
ทั้งที่ที่บ้านไม่ได้ปลูกต้นมะลิสักกะต้น
แล้วได้กลิ่นมะลิแล้วมันมันแปลว่าอะไร

อ๋อเหรอคุณครูบอกว่าเหมือนมีรางสังหรณ์อย่างนี้
ประมาณนั้นนะครับสุดท้ายก็ถูกรางวัลไปยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็คุณครูเขาก็เตรียมไว้ล่ะจะเอาไปใช้หนี้
ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญแบ่งให้กับลูกหลาน
หลานญาติพี่น้องกันต่อไป
ผมบอกเลยนะว่าข่าวต่อไปนี้
คุณเห็นแล้วคุณจะยิ่งอิจฉาไปใหญ่

เสียใหญ่เจ้าของกิจการเบาะชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองนครพนมถูกรางวัลกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยโอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ
คือห้าใบเนี่ยรวมเท่าไหร่รู้ไหม นี่ สามสิบล้านไง

คนนี้ไปถามเจ้าของเขานะครับก็คือเสียจ๋อง
บอกว่าตนเองไปเสี่ยงโชคในงานพิธี

นี่นครพนมครับน้องใบตองก็เคยไป

เขาจัดงานที่บวงสวงกันเมื่อวันที่เจ็ดถึงสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา

เขาไปเป็นแก๊งแก๊งเสียเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่น
บอกเลยตอนไปซื้อเนี่ยนะคือเขาก็ไปซื้อด้วยกันไง
มีคนเข้ามาขายห้าใบแบบนี้
ก็เลยซื้อด้วยกันห้าคนเอาแบ่งกันไปคนละใบคนละใบคนละใบ
สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งรีบโทรไปหาเพื่อนอีกสี่คน
เพี้ยนเพี้ยนถูกรางวัลที่หนึ่งอะเพี้ยน

เพื่อนเยอะเลยอะโทรไปหาเพื่อนกี่คน

ที่แบ่งกันคนละใบเป็นชุดห้าใบแบ่งกันคนละใบ

สิบแล้วนะ เยอะกว่านั้นอีก

แล้วก็จะไปทำไปในเรื่องการทำทุนการศึกษาให้กับบุตรประมาณนี้
ต่อยอดเรื่องของธุรกิจด้วย
ถามเสียจ๋องเขาก็เชื่อมันเป็นปาฏิหาริย์แน่ๆ ยังไง
เป็นปฏิหารของพญานาคพญาศรีสัตนคราช

เนี่ยที่นี่ ที่นี่เนี่ยนะคือเป็นแลนด์มาร์คใหญ่ของจังหวัดนครพนมเลยนะ
เป็นจุดบูชาบวงสวงพญาศรีสัตนคราชคนไปเยอะมาก
ชีวิตคนเรานะมันอย่างว่าบุญภาวาสนาส่งยังไม่มาก็ร้องเพลงต่อไป

ฉันยังมีความหวังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม

เราจะมีแค่วันนี้วันเดียวแล้ว